คุณผู้ชมฮะมาดูภูมิปัญญาของชาวบ้านในการทำน้ำปรุงรส
เราอาจจะรู้จักแค่น้ำปลานะเหยาะเข้าไปในอาหารให้เค็ม
แต่ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูน้ำสะทอน น้ำจากพืชพืชหนึ่งที่ชื่อว่าพืชสะทอน
ต้นสะทอนและเก็บใบสะทอนมาใช้
นี่แหละฮะนี่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาไปเก็บเลยนะฮะ
เก็บใบสะทอนเพื่อจะนำมาใช้เป็นน้ำปรุงรส
นี่เราพาไปดูที่ชาวบ้านนาพึงตำบลนาพึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ
รวมตัวกันไปนะฮะไปเด็ดใบต้นสะทอน
คือใบต้นสะทอนช่วงนี้ต้นมันจะออกใบอ่อนคุณ
ช่วงมีนาคมถึงเมษายนก็เป็นช่วงจังหวะ
พอดีแล้วฮะช่วงเวลาที่ชาวบ้านเขาจะไปเก็บใบอ่อน
เพื่อจะนำใบอ่อนมาผ่านขั้นตอน
จนกว่าจะเป็นน้ำปรุงรสใช้แทนน้ำปลาหรือน้ำปลาร้า

ใช่เขาบอกว่าเป็นน้ำปลาจากพืชเรียกแบบนี้ก็ได้คุณยายบอกนะฮะ
ชาวบ้านการันตีว่ารสชาติอร่อยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษเป็นร้อยปีแล้ว
แล้วก็ทำกันปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นอย่างที่บอกเป็นช่วงจังหวะ
ในการที่ใบอ่อนมันจะออกนะครับ
ชาวบ้านบอกแบบนี้เมื่อใบอ่อนมันแตกออกมาในช่วงเดือนมีนาเมษา
ชาวบ้านก็ปีนขึ้นไปเด็ดเพราะว่าไอ้ต้นสะท้อนเนี่ยนะคุณ
สูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรก็ได้เด็ดเสร็จแล้วก็นำใบมาล้างให้สะอาด
แล้วเอามาตำนี่คุณถ้าตำเล็กน้อยก็ตำครกธรรมดา
แต่ถ้าตำใหญ่เยอะแบบนี้ก็ตำครกกระเดือง
นี่คุณมันภูมิปัญญาชาวบ้านแท้เลย
ตำจนละเอียดนะฮะต้องช่วยกันแบบนี้นะครับ
แล้วเอาใบที่ตำละเอียดไปผสมน้ำสะอาด
แล้วเอาไปไหนรู้ไหมคุณเอาไปหมักไว้ในโอ่ง
หมักประมาณสองวันสองคืนมันจะได้ที่พอดิบพอดี
หรือว่าจะหมักเกินกว่านั้นสักนิดหนึ่งก็ได้สามคืนถึงห้าคืนก็ได้นะฮะ
จากนั้นนะครับมันได้ที่แล้วก็เอามากรอง
เอามากรองเอาแต่น้ำเอาแต่น้ำใบสะทอน
แล้วก็เอามาเคี่ยวกับกระทะใบบัวนี่เอามากรองก่อนนะฮะ
กรองเสร็จได้แต่น้ำมาเอามาเคี่ยวเลย
เคี่ยวกับกระทะใบบัวโดยใช้เตาฟืน
เกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ

นี่คุณตาเห็นนั่งแบบนี้เขี้ยวนะคุณตาเป็นคนเขี้ยว
คุณตาเนี่ยเคี่ยวกันทั้งวันนะฮะเพราะว่ามันต้องเคี่ยวตลอดวันเลยนะ
กว่าน้ำใบสะทอนมันจะออกเป็นสีออกดำน้ำตาลเข้ม
คล้ายกับน้ำซอสหรือไม่ก็น้ำปลาเลยล่ะครับ
ซึ่งชาวบ้านจะต้มผักสะทอนไว้เป็นจำนวนมาก
หรือว่าหลายตุ่มหลายโอ่งนะฮะเพื่อเก็บไว้กินแทนน้ำปลานะครับ
หรือไม่ก็บรรจุขวดขายได้นะคุณนะ
ในราคาขวดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท โอ้ราคาดีครับ
โดยน้ำผักใบสะทอนก็มีคุณค่าทางอาหาร
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีโปรตีนมีวิตามินนะฮะ
คนที่ไม่เคยกินนะครับเอาไปลองหน่อย
เอาไปปรุงอาหารเขาบอกเอาไปแกงเอาไปผัด
เอาไปใส่ไปเหยาะเหมือนน้ำปลานี่แหละฮะ

หรือจะเหยาะลงในเมี่ยงโคนแกงอ่อมส้มตำน้ำพริก
ก็แล้วแต่ตามชอบใจ นี่คุณลองดูนะเราก็ไม่ค่อยเคยได้ยินนะ ค่ะ

ใช่แล้วอยากรู้เหมือนกันนะว่าน้ำสะทอนเนี่ย
คือมันจะหอมอย่างน้ำปลามันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
แต่ไม่รู้ว่าแบบนี้เป็นยังไงต้องหาโอกาสไปลองดูหน่อยนะคะ